เสนอให้เพิกถอนที่ดิน ยี่สิบสี่ ไร่บนเกาะนาคาน้อยแล้ว
พร้อมกับส่งต่อให้จังหวัดภูเก็ตและอธิบดีกรมที่ดินพิจารณาต่อ

เปิดเผยความคืบหน้าการพิจารณาการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินของบริษัทภูเขา
ลูกจำกัดบนเกาะนาคาน้อยอำเภอทะหลางของคณะกรรมการสอบสวน

เห็นควรให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์แปลงดังกล่าว

โดยมติดังกล่าวเป็นเพียงความเห็นเบื้องต้น
สุดท้ายอำนาจการสั่งเพิกถอนอยู่ที่อธิบดีกรมที่ดิน
ส่วนการตรวจสอบการออกเอกสารสิทธิ์แปลงที่ดินบนเกาะนาคาน้อย
เป็นไปตามที่ครอบครัวฮิรัญพฤกษ์ร้องเรียน
โดยมี สอง ส่วนคือการร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทย
กรมที่ดินมอบหมายให้สำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตสาขาทะลาง
ตรวจสอบข้อเท็จจริงและอยู่ระหว่างดำเนินการ

ซึ่งได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเช่นกัน
ขณะเดียวกันบริษัทภูเขาหกลูกได้ร้องเรียนให้ตรวจสอบ
การออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงเนื้อที่ ห้าสิบสาม ไร่ของครอบครัวหิรัญพฤกษ์ด้วย
ซึ่งก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบในคราวเดียวกัน
นายวัชรินกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าขั้นตอนหลังส่งเรื่องให้กรมที่ดินแล้ว
อธิบดีกรมที่ดินจะพิจารณาความเห็นของคณะกรรมการว่าสมควรเพิกถอนหรือไม่
หากเห็นว่าสมควรจะแจ้งให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทราบต่อไปครับ